สวัสดีครับ

ที่ครอบครัวของคุณเอกจะได้ฟังเฉลยในตอนนี้นะครับ
เรามาเอาใจช่วยกับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เรามั่นใจว่าเราถูกกี่ข้อ

ผมยังไม่เห็นเหมือนกันผมจะรอลุ้นเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมกันคุณผู้ชมจ๋า

แล้วผมขอเฉลยจากเรื่องเบิ้ลปฐุมราชก่อนเป็นเรื่องแรกครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ เบิ้ลปฐุมราชมีชื่อจริงว่าอะไร

คุณเอกตอบตัวเลือกที่หนึ่งอาทิตย์สมน้อย

เบิ้ลปฐุมราชมีชื่อจริงว่าอาทิตย์สมน้อยนะครับ
ส่วนชื่อที่เหลือนั้นก็คือมงคลสิงชา

แล้วก็ยิ่งคุณประจันทรคือชื่อจริงของคุณแมนมณีวันนะครับ

คุณวีรยุทธ์นานช้าเป็นชื่อของคุณบ่าวี
เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเท่ากับว่า
คุณเอกสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้นะครับ
เป็นข้อแรกรับเงินทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลักษณะเกล็ดชนิดใดของไก่ชนที่เชื่อว่า
เมื่อไก่ถูกตีเจ็บหนักจะฟื้นตัวได้เร็ว

คุณนกเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
เกร็ดพญาครุฑซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
หมื่นบาท หมื่นบาท

จริงแล้วมีอยู่อีกหนึ่งตัวเลือกไหม?

ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง

พญาครุฑเนี่ยคุณสมบัติของเขาคือมีความเชื่อกันว่าเป็นไก่ที่มีลำหักลำโค้นตีได้เจ็บเข้ากระดูก
เขาจะกลัวมากเวลาที่สังเวียนไก่ถูกไหมฮะคุณนก

แต่รู้ว่าเกรดพญาคุดคือเก่งเจ๋งสุด
แต่จริงแล้วที่ฟื้นตัวได้เร็วนั่นก็คือกำไรขนปก
พลาดไปหนึ่งข้อนั่นหมายความว่า
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแล้วในวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันต่อครับว่า
จะได้เงินหมื่นหรือเงินแสนกลับไปบ้าน
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับข้อนี้คือ

แท่นบันไดสี่ขั้นใช้ทำอะไร

ซึ่งคุณพ่อบุญหนาเลือกตัวเลือกที่

จุดให้อาหารปลาซึ่งเป็นคำตอบที่

เขาจะมีป้ายกำกับไว้ด้วยแล้วจะมีท่าไว้หมดเลย

บันไดสี่ขั้นคำเฉลยที่ถูกต้องนั่นก็คือ

เพราะว่าเขาจะมีวิธีการใช้ด้วยนะการใช้เขาจะมีบอกไว้
ป้ายข้างนั้นก็คือ การขึ้นลงบันไดหนึ่งขั้นโดยให้ก้าวเท้าขวาและซ้ายขึ้นลงเป็นจังหวะขึ้นขึ้นลงลงตามลำดับนะครับ
ประโยชน์ก็คือเป็นการเตรียมความพร้อม
และทำให้อุณหภูมิในร่างกายเพิ่มขึ้น
และยังพัฒนาระบบไหลเวียนโลหิตครับ

ก็มาลุ้นเอาใจช่วยกันสำหรับข้อสุดท้ายนะครับ
อีกหนึ่งข้อด้วยกันจะได้เงินหมื่นกลับไปบ้านหรือไม่ในวันนี้นะครับ
กับคำถามในเรื่อง

น้องไอซ์เกิดเวลากี่โมง
ตัวเลือกที่สี่ไม่น่าจะใช่
ข้อสองค่ะ สิบโมงสามสิบเก้านาทีค่ะ

โมงสามสิบเก้านาที

ถูกถูกถูกถูก

คือจริงเอาใจช่วยมากเลยนะครับแม่

แม่ลังเลข้อสองกับข้อสาม
สิ่งที่แม่ตัดออกข้อแรกเลย
ข้อสี่นั่นคือข้อที่ถูกต้อง
โมงห้าสิบเก้านาที
อันนี้คือตามสูติบัติเลยนะครับ

เขียนเอาไว้ในใบสูติบัติของน้องไอซ์
ครอบครัวของคุณเอกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ ห้าพัน บาทครับ

ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรครับ

ค่ะดีที่ที่ รายการได้ให้โอกาสแม่สิ มัน
ขอบคุณมากแต่ทุกคนทำกันดีที่สุดแล้วในวันนี้
ผมอยากเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของทุกคนในครอบครัวนะครับ

ตรงนี้คือความหวังของคนที่มีวิกฤตจริง
ครอบครัวเราเจอวิกฤต ค่ะ รายการขอบพระคุณจริงนะครับ

ที่คิดว่าเวทีแห่งนี้คือเวทีที่สำคัญ
แล้วให้โอกาสกับครอบครัวของคุณแม่และพ่อนะ

ยังไงก็แม่จ๋าแล้วเงินทุนตอนนี้
ครอบครัวของเราได้ไปห้าพันบาท

แต่พอดีคุณหมอสั่งให้น้องไอซ์ไปนอน
ก็จะเอาเงินตัวนี้นะคะที่จะพาแกไปรักษาก่อน
เอกถ้าว่างก็พยายามนะขยับขยายดู
ถ้าเผื่อว่ามันเป็นไปได้ก็ลองหางานใกล้บ้าน

เชื่อนะว่าลูกต้องการความรักและความอบอุ่น

แล้วก็เชื่อครับว่าระยะทางที่หลายร้อยกิโลนี้
ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักของพ่อและลูกคู่นี้เลย

พยายามทำหน้าที่ของความเป็นพ่อให้ดีที่สุด
เขาพยายามมอบความรักให้กับลูกของเขา
ให้ลูกของเขาได้มีความสุขเหมือนกับเด็กทั่วไปพึงจะได้รับ
แต่โชคดีนะครับที่น้องไอซ์ยังได้คุณปู่และคุณย่า
ความรักจากคนในครอบครัว
เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับน้อง
แทนคุณพ่อเวลาที่คุณพ่อไม่อยู่

คุณผู้ชมครับถ้าเผื่อคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
อยากจะช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องไอซ์

ช่วยเหลืออนาคตช่วยเหลือเรื่องการรักษาพยาบาลของน้องนะครับ

เราขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ

กองทัพมดผมเชื่อว่าน้องอาจจะมีเงินทุนก้อนหนึ่งไปรักษาตัวได้นะครับ
ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ Facebook
เกมต่อชีวิตนะครับพบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อ
ชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

ก็อยากฝากบอกให้ครอบครัวที่เจอวิกฤตเหมือนป้า

ให้สู้ๆถ้าไม่มีทางออกหรืออะไรก็ให้สมัครมาทาง

การเกมต่อชีวิตทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีค่ะ
อยากเป็นกำลังใจให้ก็ขอให้สู้ต่อไปครับ